ส่วนเหตุการณ์นี้แม่ค้าขายมะพร้าวอ่อนก็ขับรถมาแล้วมันมืดด้วยนะคะ
พอมืดเสร็จแล้วปั๊บไปพุ่งชนรถคันข้างหน้าเป็นรถใหญ่ด้วยค่ะคุณผู้ชม

แล้วหลังจากนั้นรถก็เสียหลักตกลงไปในคลองที่คุณเห็นเนี่ย
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
และตำรวจสภสำรองที่กาญจนบุรีได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีรถถูกรถสิบล้อบรรทุกอ้อย

เนี่ยเสียหลักแล้วก็ตกคลอง คือผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยมีหนึ่งคนนะคะ
จุดตรงนี้อยู่ตรงถนนเลียบริมคลองชลประทานสายบ้านใหม่ที่ท่าตะเคราะห์อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วไปเจอรถสิบล้อที่บรรทุกอ้อยมาเต็มคันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยกขึ้นมาจากคลองแล้วดูสภาพรถสิ
คือมันมีร่องรอยการเฉียวชนพังเสียหายนะคะ

ใช่กู้ภัยนักประดาน้ำก็ต้องลงงมค้นหาร่างของคนขับ

แล้วก็นำร่างขึ้นมาจากคลอง
เป็นแม่ค้าขายมะพร้าวอ่อนอยู่ที่ท่าม่วงค่ะ
ก็ต้องส่งร่างไปพิสูจน์
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เขาบอกว่าคนขับรถบรรทุกให้การกับตำรวจนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถบรรทุกอ้อย
ออกจากไร่บ้านหนองน้ำขุ่นจะไปส่งที่โรงงานน้ำตาลแถวท่ามกา
พอมาถึงตรงนี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ย
รถกระบะเขาสวนทางแล้วก็คล่อมเลนมา
หลังจากนั้นก็มีการเฉียวชน
คนขับรถบรรทุกบอกว่าจุดตรงนั้นมันมืด

แล้วไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะที่เกิดอุบัติเหตุ
ก่อนหน้านี้ก็เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
ดังนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคนขับรถบรรทุก

แล้วก็มีการสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักต่อไปด้วยนะคะ